คุณผู้ชมคะในเบรกนี้เนี่ยยังมีข่าวใหญ่ที่น่าตามหลายประเด็นเลย

แต่ว่ามาดูเรื่องการเสียชีวิตปริศนาก่อน
ผู้ชายคนนี้คือพบเป็นศพอยู่บนเปรย์
แล้วสภาพเนี่ยนะคือคอโดนปาดลึกถึงหลอดลมเลยค่ะ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าผู้ชายคนนี้เมา
หลังจากนั้นก็ล้มใส่ตู้เสื้อผ้า
กระจกมันหล่นลงมาแตกแล้วก็บาดคอเสียชีวิต
แต่ทีนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพบ้านค่ายลงพื้นที่

ว่ามีผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่ในเปรย์

อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งผู้ตายคือนายสุชินศรีเถาะอายุยี่สิบเก้าปี

สภาพศพนอนเสียชีวิตอยู่ในเปรย์

คราบเลือดกระจายอยู่เต็มพื้น
กระจกก็กระจัดกระจายนะคะ

แล้วที่คอมีแผลยาวสิบเซนติเมตร
ลึกไปถึงหลอดเลือดใหญ่
แล้วใกล้เนี่ยใกล้กับเปรย์เนี่ยนะคะ
เจอตู้เสื้อผ้าที่กระจกมันแตก
แล้วก็มีเศษเลือดติดอยู่ที่เศษกระจกเต็มไปหมดเลย
จากการสอบถามนายคาวีมาตรงมามาดงามเมือง
อายุสามสิบปีเป็นเพื่อนของผู้ตาย

ทางตัวนายคาวีกับนายสุชิน
กินเหล้าอยู่ด้วยกันตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง
ทีนี้เมาจนได้ที่แล้วแหละ
ตัวเพื่อนคือนายคาวีก็ตัดสินใจเข้านอน
แต่ว่าตัวนายสุชินเนี่ยนะยังคงนอนฟังเพลงอยู่ที่เปรย์
ตอนที่นายคาวีเนี่ยนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนกระจกแตกนะ
แต่ว่าตัวนายคาวีเองก็ไม่ได้เอกใจอะไร

จนมารู้อีกทีนึงอ้าวนายสุชินเพื่อนของตัวเองเนี่ย
เป็นศพแล้วนอนเสียชีวิตจมกองเลือดนะคะ
ขณะที่อดีตแฟนของนายสุชิน
คือนางสาวรุ่งไพรินเทศนอก
บอกว่าในวันนั้นเนี่ยนายสุชินอะ
คือในวันนั้นทางนางสาวรุ่งไพริน
เดินทางกลับมาที่บ้านของนายสุชิน
ตั้งใจจะมาเอาบัตรประชาชนของเธอ
เธอลืมบัตรประชาชนเอาไว้ที่บ้านของนายสุชิน
ทีนี้พอมาถึงเนี่ยยังไม่ได้ทันจะเอาบัตรประชาชนเลย
นายสุชินก็ใช้นางสาวรุ่งไพรินอดีตแฟน

ทีนี้ฝ่ายหญิงก็คิดว่าโอ้โหถ้าเกิดไปซื้อเหล้า
กลับมามาให้นายสุชินนายสุชินก็จะต้องกินเหล้าอีก
กว่าจะไปเอากว่าจะได้บัตรประชาชน
ฝ่ายหญิงเลยตัดสินใจงั้นฉันกลับบ้านก่อนละกัน
เดี๋ยวค่อยมาเอาบัตรประชาชนใหม่ตอนเย็น

อดีตแฟนคือนายสุชินเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสภาพศพของนายสุชินผู้ตาย
เบื้องต้นเนี่ยคือตำรวจบอกว่าเสียชีวิตมา

ที่บริเวณลำคอด้านขวามีร่องรอยของการถูกของมีคม

แล้วก็บริเวณศีรษะด้านซ้ายเนี่ยเจอบาดแผล ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเป็นการเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม หรือเป็นอุบัติเหตุที่ล้ม
ใส่ตู้จนกระจกบาดและเสียชีวิต เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องนำศพนี้กลับไปชันสูตรที่โรงพยาบาลชัยภูมิ หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อ
สิ่งที่เพื่อนของผู้ตายให้ข้อมูลว่าผู้ตายล้มใส่ตู้เสื้อผ้า

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องสอบปากคำทุกคน
ที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ